คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องสวยงามกันหน่อยค่ะ
เชื่อว่าสาวหลายคนน่าจะเคยต่อขนตา
ฉันอยากต่อแต่ติดขนตาปลอมอยู่คือ

แต่ถ้าติดขนตาเนี่ยผมรู้แต่ต่อขนตาเนี่ยผมไม่เคยได้ยิน
ก็ตื่นมาสวยเลยเดี๋ยวนี้เขาสักคิ้ว
เขาต่อขนตาเขาสักปาก

แต่ทีนี้ค่ะปกติเวลาต่อขนตาเขาก็จะมีกาวเฉพาะ

แต่มีผู้เสียหายคนนึงเขาไปต่อขนตาแล้วเขาบอกว่า
มันเหมือนกับใช้กาวแบบกาวร้อนเหมือน

มันมีกาว เฉพาะ ปัญหา ก็คือพอ ขนตามันหลุดใช่ไหม แข็งหมด เลยหมดเลยที่เอาออกอะอืม
แล้วมันจะ มีปม กาว มันยัง ติดอยู่ที่ขอบ ตา ไอตัวสนาม ซึ่งตัว สนามนั้นก็นิ่ม
มันเอาไม่ออกมันติดหนังตาอยู่เลย

เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องไปติดขนตาปลอมอยู่ทุกวันทุกวัน

ค่ะก็จะเป็นขนตาในลักษณะแบบนี้

ที่เธอไปติดมาเนี่ยโอ้โหร้านมันไม่ได้มาตรฐานเลยอะค่ะ
มันน่าจะเอากาวอะไรก็ไม่รู้มาติดให้อะ
คือเป็นคลิปขณะที่ถอดขนตาออกมาค่ะ
คือช่างคนเก่าเขาทำไว้
เธอก็ไปให้ช่างคนใหม่ถอดออกให้
แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยขนตาต่อมาจากร้านอื่น

แล้วก็ตรงขนตาที่ต่อเนี่ยมันเอาออกได้นะ
แต่ไอ้กาวเนี่ยมันเอาไม่ออก

จนถึงผิวหนังตาค่ะ

แต่กาวแบบนี้ไม่ควรที่จะมาใช้ในการต่อขนตานะคะ

สงสารมากเลยลูกค้าคนนี้ที่ไปต่อขนตา

นี่ยังโชคดีนะที่กาวแปลกปลอมนี้มันไม่เข้าตา
ถ้าเข้าลูกตาไป เนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไร ขึ้นนะคะ ในตัว สนาม ในตัว สนาม
โชคดีที่ตาไม่บอดอะเนี่ย
คือเหมือนกาวร้อนมันทำปฏิกิริยาเร็วกับผิวหนังคน

แล้วถ้าระหว่างทำแล้วกาวที่เป็นกาวแบบนี้
กาวมหัศจรรย์กาวแข็งพวกนี้

มันก็น่ากลัวแต่ถ้าเกิดกาวแบบได้มาตรฐาน
เขาก็จะมีวิธีของเขาแหละ เนี่ยค่ะ ครับ

ว่าเวลาไปต่อขนตาหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ย
ต้องดูให้ดีสถานบริการมันต้องได้มาตรฐานจริง
ผู้เสียหายคนนี้เขาก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะคะ
สำหรับช่างที่เอากาวแบบไม่ได้มาตรฐาน

แต่เธอลืมตาได้ปกติใช่ไหมลืมตาได้
มันติดอยู่ขอบตาอย่างนี้เป็นกาวติดเอาไม่ออก
ถ้าจะดึงกาวออกคือหนังหลุดออกมาด้วย
เป็นผู้หญิงแท้จริงนี่แสนลำบากนะ แสนลำบากค่ะกว่าจะสวยได้ค่ะ